พาไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับน้องแมวบ้างดีกว่า
ใครเป็นธาตุแมวใครเลี้ยงแมวหรือว่าใครต้องใกล้ชิดแมว
ดูข่าวนี้อาจจะเป็นอุทาหรณ์นะคะ
มีน้องแมวตัวหนึ่งมีคนพยายามจะไปทำหมันเขาค่ะ
เอาหนังยางไปรัดแต่รัดผิดเกิดเป็นแผลเลยล่ะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกแชร์ใน เฟซบุ๊ก กลุ่มทาสแมว
หลังจากนางสาวพักจิราเซมแมนหมัดหรือน้องลีน่าอายุ สิบแปด ปี
โพสต์ว่าแมวจรจัดตัวหนึ่งที่เคยให้ข้าวให้น้ำเป็นประจำบริเวณย่านพระรามเก้า
ถูกคนใช้หนังยางรัดบริเวณอวัยวะเพศ
แกะออกมาส่งผลให้มีเลือดไหลเป็นจำนวนมากค่ะ
ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เนี่ยน้องลีน่าแล้วก็แฟนหนุ่มพาเจ้าแมวตัวนี้ที่ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าหูหมา
ไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งย่านพัฒนาการนะคะ
ที่มาของชื่อเจ้าหูหมาเนื่องจากใบหูของแมวตัวนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับของสุนัขค่ะ
เบื้องต้นสัตวแพทย์ระบุว่าแผลที่อวัยวะเพศแมวเน่าแล้วนะคะ ตอนนี้คาดว่าคนใช้หนังยางรัดเนี่ยต้องการที่จะทำหมันแมวแบบโบราณ
แต่ความเข้าใจคลาดเคลื่อน วิธีที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยคือถ้าจะทำหมันแมวต้องใช้หนังยางรัดบริเวณที่ลูกอัณฑะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่บริเวณอวัยวะเพศของแมวแบบนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีนี้ก็โบราณแล้วนะคะ ใช้หนังยางไม่เป็นที่นิยม เพราะว่าปัจจุบันก็มีวิธีอื่น ๆ ที่ดีกว่าในการทำหมันค่ะ
เบื้องต้นอาการของเจ้าหูหมาตอนนี้ยังไม่สามารถปัสสาวะได้นะคะซึ่งทางสัตวแพทย์ก็เตรียมนัดให้น้องลีน่าพาเจ้าหูหมาไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์นี้
ถ้ายังไม่สามารถปัสสาวะได้ตามปกติ อาจจะต้องทำการผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติค่ะ
อืม สงสาร โถ ดูหน้าสิหงอยเลยนะ
ถ้าจะทำหมันพาไปพบสัตวแพทย์ดีกว่าอย่าทำเองนะ